ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะครับคุณผู้ชมภาพรวมณขณะนี้เบื้องต้นเนี่ย
เลขาธิการองค์กรต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันประเทศไทย ก็ถือว่าน่าพึงพอใจครับ
แต่ยังมีบางจุดที่น่าเป็นห่วงอยู่ นั่นก็คือวิกฤตที่เกิดขึ้นในภาคราชการต้องเร่งแก้ไขนะครับ
เช่นเดียวกันกับนายกรัฐมนตรีครับยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้จะเดินหน้าแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันอย่างเต็มที่
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ เข้ามาสองปีก็เร่งนี่เร่งโน่นทำโน่นทำนี่ก็ไม่วายที่จะถูกตำหนิถูกต่อว่าถูกไม่ไว้วางใจตลอดนะก็ให้สื่อช่วยกันอธิบายด้วยว่า
ก็คือทุจริตทั้งหมดนะก็ไปดูว่าต่อไปว่าจะทำยังไงใครทุจริตผมก็ลงโทษหมดผมยืนยันอย่างนี้นะครับ ผมรู้เมื่อไหร่ก็ตามก็มีการลงโทษสอบสวนมันจะช้าจะเร็วก็ต้องทำ
เพราะหลายอย่างมันทยอยเข้ามาตามลำดับ
นั่นคือเสียงสัมภาษณ์บางส่วนนะครับของนายกรัฐมนตรี
ในขณะ ที่นาย มานะ นิมิตมงคล เลขาธิการองค์กร ต่อต้าน คอร์รัปชันประเทศไทย แต่ ในความเป็น จริงแล้ว ต้องเข้าใจนะครับคอร์รัปชันในบ้านเรายังเป็นเรื่องวิกฤตอยู่

จากการประเมินของหลายหน่วยงานขณะนี้

ยังดึงเรื่องเตะถ่วงและเรียกรับสินบน
ดังนั้นมีความจำเป็นที่คนไทยและภาครัฐ
ต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
นะครับเราจะเห็นว่าข้าราชการเนี่ยหรือนักการเมือง
ในอดีตที่ผ่านมาเวลาสั่งการหรือสั่งนโยบายอะไรเนี่ย

เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องแก้ไขให้หมดไป
แต่ว่าจะมีกฎหมายออกมามากน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ
การบังคับใช้อย่างเท่าเทียม การบังคับใช้อย่างเป็นธรรมและเข้มข้น
เป็นเรื่องที่จำเป็นแต่การบังคับใช้เนี่ยนะครับ
เป็นเรื่องที่ภาคประชาชนเราเนี่ยต้องให้ความสำคัญ
แล้วก็คอยจับตาดูว่าผู้นำบ้านเมืองแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย
เขาทำอย่างตรงไปตรงมาจริงหรือไม่ครับ
และกลไกการมีส่วนร่วมของประชาชนต้องสร้างให้เกิดขึ้นให้ได้
พร้อมมองว่าประชาชนต้องคอยเป็นพลังให้กับสำนักงานคณะกรรมการป้องกัน
และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
เพื่อให้มีอิสระไม่ถูกแทรกแซงในการป้องกัน
และปราบปรามการทุจริตที่เกิดขึ้นในประเทศครับ